จากอุบัติเหตุระหว่างรถไฟและรถขยะ
เมื่อวานนี้ในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ทำให้มีโบกี้รถไฟตกค้างอยู่ในพื้นที่นั้น

เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะกู้ทั้งสองโบกี้
ขณะที่รถไฟที่วิ่งผ่านจุดก็ได้ชะลอความเร็ว
เนื่องจากเส้นทางอยู่ระหว่างการซ่อมแซมค่ะ
เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนำแผงกั้นออกไปวางกลางถนน
บริเวณจุดตัดรถไฟตำบลเขาหัวควาย
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
หลังจากได้รับแจ้งจากวิทยุสื่อสารว่า
ขบวนรถไฟที่ หนึ่งเจ็ดสาม รถเร็วกรุงเทพมหานคร นครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นขบวนแรกของเที่ยวเช้า จะวิ่งผ่าน
ลงสายใต้ตรงจุดที่เกิดเหตุรถขยะพุ่งชนรถไฟเมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่จะปิดถนนก่อนรถไฟจะถึงจุดตัดประมาณ ห้า นาที ในขบวนที่รถไฟก็ลดความเร็วจาก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหลือเพียง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อที่จะวิ่งผ่านจุดเส้นทางรถไฟที่ชำรุด
และอยู่ระหว่างการซ่อมแซมประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่จะใช้วิธีการปิดจุดตัดด้วยลักษณะนี้ไปอีกระยะหนึ่งนะคะ
กว่าที่จะซ่อมแซมเหล็กกั้นทางรถไฟไฟสัญญาณและป้อมควบคุมได้แล้วเสร็จ
รวมถึงการเคลียร์เส้นทางและตู้โบกี้รถไฟที่เสียหายอีกสองโบกี้อย่างเร่งด่วน
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
นายวุฒิชาติกรยานมิตรผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎจราจรและชะลอความเร็ว
หยุดรถก่อนถึงจุดตัดรถไฟนะคะโดยเฉพาะจุดตัดที่ไม่มีแผงเหล็กกั้นค่ะ
ส่วนการสร้างที่กั้นทางรถไฟนั้นนะคะได้สำรวจเสร็จสิ้นไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะเร่งดำเนินการสร้างให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ